ซึ่งตำรวจภาคหนึ่งนะคะได้กำลังได้นำกำลัง หกร้อย นายเข้าไปผลักดันศิษยานุศิษย์
ที่ตั้ง นั่งสวดมนต์อยู่ที่บริเวณประตูห้าแล้วก็ประตูหกของวัดพระธรรมกาย
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ผ่านไปเกือบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ

ที่บริเวณประตูห้าและประตูหกของวัดพระธรรมกาย

ก็ยังคงร่วมกันสวดมนต์อย่างต่อเนื่องค่ะ
บรรยากาศขณะนี้ที่วัดพระธรรมกายนะคะตำรวจ
ภูทรภาคหนึ่งกว่าหกร้อยนาย
ตรึงกำลังบริเวณหน้าประตูห้าและประตูหก
ตลอดริมคลองแอนทั้งสองฝั่งของวัดพระธรรมกาย
เพื่อผลักดันศิษยานุสิตให้เข้าไปภายในวัด
โดยทางตำรวจได้เริ่มนำกำลังเข้าสู่ประตูห้าและหก
เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ระหว่างนั้นก็ได้มีการประกาศจากรถขยายเสียงของ

เพื่อเจรจาให้ศิษยานุสิตนั้นถอนการปักหลักค่ะ
โดยพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
กำชับให้เจ้าหน้าที่ไม่ใช้อาวุธกับปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ
พร้อมแบ่งส่วนปฏิบัติงานเป็นสองชุดชุดละสองกองร้อย
ตั้งแถวดันให้ศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายเข้าไป
ภายในประตูห้าและหกของวัดพระธรรมกายค่ะ
ส่วนบุคคลที่ไม่ประสงค์เข้าไปในพื้นที่
เจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้ออกจากพื้นที่ไปได้
เนื่องจากกังวลมือที่สามสร้างสถานการณ์
สกัดจับปืนได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่ล่าสุดนะคะยังไม่ได้รับการประสานจากพระสงฆ์วัดพระธรรมกายจำนวน สิบสี่ รูป
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นเหนือวัดพระธรรมกายอีกครั้ง
เพื่อเก็บภาพถ่ายทางอากาศด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านศิษยานุสิตและพระสงฆ์ต่างออกมาปักหลักสวดมนต์ด้านหน้าประตูห้าและหก
โดยสวมชุดพลาสติกและหมวกพลาสติกพร้อมกับหน้ากากอนามัย
และมีการประกาศโต้ตอบทางตำรวจอย่างต่อเนื่องค่ะ
ย้อนกลับไปดูบรรยากาศช่วงหลัง สิบห้า นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ทางวัดได้ประกาศปลุกระดมศิษยานุสิตให้เข้าไปภายในวัด
เพื่อปักหลักบริเวณด้านหน้าประตูห้าและประตูหก
เพื่อปิดกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปด้านในวัดได้ค่ะ
ขณะเดียวกันทางศิษยานุสิตที่ทยอยเดินทางเข้าไปภายในวัดช่วงบ่ายนะคะ
ต่างก็ถือเสบียงอาหารเข้าไปภายในวัดเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะขณะที่สถานการณ์ตอนนี้นะคะ
ก็ยังคงไม่มีการปะทะกันทั้งของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ส่วนตำรวจก็ยังคงตรึงกำลังเช่นเคยนะคะ
ส่วนพระสงฆ์แล้วก็ศิษยานุสิตนั้นก็ยังคงร่วมกันสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง
โดยไม่มีทีท่าว่าจะถอนการปักหลักแต่อย่างใดค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระธรรมกายค่ะ